ว่าภาพพรีเวดดิ้งของพี่เพชรจ้ากับน้องนิวเคลียร์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คู่นี้ ไป ดูก่อนไปดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง อะขอชม หน่อย
ภาพเขาน่ารักนี่ดูสิเห็นไหมเขาเป็นสไตล์เหมือนแบบมันดูซีรีส์เกาหลีอยู่
แล้วมีแบบภาพโปสเตอร์ที่ถ่ายคู่กัน
คือเขาชอบไอ้นี่โทมิงจุน
เออเนี่ยเหมือนเลยค่ะเขาให้คุณเพชรจ้าแต่งตัวเป็นโฮมินจุน

เป็นคู่รักอีกคู่นึงที่หลายคนอิจฉาหนักมากนะ

คือก่อนหน้านี้แม้ว่าจะมีข่าวเลิกรากันไปบ้าง
แล้วก็ไม่รู้ยังไงอยู่ดีก็กลับมาคบกัน
ที่มันเตอร์ไพรส์วันนั้นรอบหลังนี่คือกลับมาคบกันแล้วขอแต่งงานเลยค่ะ
ขอแต่งงานเสร็จทุกคนก็รอดูว่าแบบภาพพรีเวดดิ้งจะเป็นยังไงสำหรับคู่นี้
ก็เห็นกันไปแล้วนะคะว่าเป็นยังไงงานนี้ก็ต้องไปดูว่าวันแต่งงานในเดือนมกราเนี่ย
เดือนมกรานี้ใช่ไหม ปีหน้า อืมจะ เป็นยังไงจะเป๊ะปังอลังการงานสร้างขนาดไหนใช่ อืม
ที่บอกเป็นธีมแบบว่าเป็นการ์ตูนหรือเป็นแฟนตาซีหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
ที่น้องนิวเคลียร์ชอบเนี่ยแต่เป็นยังไงก็ต้องรอติดตามค่ะ วันก่อนได้มี

ก็บอกคุณเพชรจ้าคือผมจำได้นะประมาณสักปีที่แล้ว

มากเลยนะคือแบบเห็นนิวเคลียร์ใส่ชุดโป๊หน่อย
เปลี่ยนไม่เอาพี่ไม่ชอบทำไมใส่อย่างนี้
โอ้เป็นห่วงห่วงแฟน
แต่ทุกวันนี้หลังจากตัวเองทำผิดไงไปงานแต่งงานเพื่อนไว้ด้วยกันเสร็จ

มีเคียวกลับบ้านไปโผล่มาอีกทีอ้าว

ตั้งแต่นั้นเนี่ยเดินสี่เท้าอยู่กงหลังบ้าน
อยู่หลังบ้านไม่ออกจากบ้านเลย ไม่เลย
หอนทั้งคืน โอ๊ย

ทำตามครับครับอย่างเดียว

เฮ้ยเดี๋ยวโดนนะฉันจะใส่อย่างนี้

อ้าว เฮ้ยเขาไม่ทักพี่หนุ่มนะเป็นห้อง ห้อง

มือนกัน อะไรอีกแล้วอะ คุณแม่เอาอีกแล้ว ใช่ไหม

สัมผัสว่าเธอรู้ไหม ทั้งหมดเนี่ยมีพี่เมย์คนเดียวไม่รู้ เออหนูไม่รู้เรื่องอีกแล้วอะทำไมรถเมย์ไม่รู้
คนเดียวอีกแล้วอะนี่ในฐานะคนดูคนดูก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ดูก็คงอยากรู้เหมือนเราที่แบบตอนนี้อยากรู้มากว่าเขาคุยอะไรกันอะ
ไม่หรอกอาจจะ พูดถึงเขาก็เป็นเป็นคู่ที่น่ารักกันนะพี่มันรู้อะไรกันน่ะ
โอเค

แล้วคุณเพชรจ้าเขาก็เป็นคนขยันทำมาหากิน
ซื้อบ้านล่าสุดเนี่ยนะฮะหลังหกสิบกว่าล้านบาท

เขาก็เหมือนกับมีเวย์ของเขาที่ขายอยู่
นะฮะแล้วก็รับงานเป็นพิธีกรเนี่ยตลอดเลยนะฮะ
คือเรียกว่างานคือไม่เกี่ยงคือสู้เป็นคนสู้ไม่เกี่ยง
อะไรอย่างเงี้ย เออแล้ว หมด ผลิตภัณฑ์เขาก็ ขายดีมากเลยผลิตภัณฑ์ของ
ตอนแรกนางพานิวเคลียร์ไปดูเรือนหอ
หลังจากที่ทะเลาะกันแล้วก็ไปง้อกันไปดูเรือนหอเสร็จปุ๊บ
ก็ปรากฏว่าหลังนี้ยี่สิบล้าน
เข้ามารู้สึกแบบยังไม่ใช่
อืม ยัง ไม่ใช่อีกเออ ก็ยังไม่ใช่จนกระทั่งเข้าหลังนี้
หลังนี้ใช่นี่รู้สึกปลอดโปร่งมากเลย

ได้ต้องยอมเพราะทำผิดไปแล้ว

เออจริงต่อไปอาจจะเป็นรอย
บ้านเขาแฮปปี้มากดีมากเลย
ดีโอเคเนอะ